ไปถามพี่ว่า พี่หนุ่มพร้อมเคลียร์ไหม
คุณเนี่ยนะมันยิ่งกว่าไอ้เจ๊มอยนะผมไม่บอก
ไม่อันนี้กระซิบกันจะถามข้างล่างไงหนูไม่ให้ใครเห็นไง

มดดำที่บอกอีพี่หนุ่มระวังแองจี้นะ
มดดำบอกมันชอบแทงนะระวัง
หนูถามพี่ไปก่อนไง เธอเตือนกันอย่างนี้เลยเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ไม่พร้อมเคลียร์น้องก็จะไม่เล่นข่าวนี้ไง
โห นี่เราเคลียร์กันสดข้างหน้าเลยนะ

เดี๋ยวสิไหนพี่หนุ่มบอกว่าพี่หนุ่มจะพูดเรื่องของพี่สักนิดนึง

เหมือนแบบระคังช่วยชีวิตมาก
นั่นดิตั้งใจอะ ไม่หรอกแต่จริงๆมันไม่มีอะไร
พรุ่งนี้หนูมาพี่ไม่อยู่พรุ่งนี้ก็ไม่ได้อีก

ยังไงไม่มีอะไร ก็ลือกันไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย

พี่ก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนั่นแหละตอนนี้
ก็คือต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเรื่องของอนาคต
อืม อ่าแต่ว่าในวันนี้ผมยังเป็นพนักงานของทางช่องสามอยู่
จนกว่าจะมีหลักฐานที่แท้จริง เหมือนเขา

ไทยรัฐนี่ก็เขียน ไปเถอะค่ะ

ไม่มีอะไรจริงนะครับก็สบายใจได้